ไปต่อที่มรยองคุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ชวนเพื่อน
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงาน
แหกโค้งตกข้างทางไปค่อนข้างจะแรงเพราะว่าทำให้คนขี่นั้นเสียชีวิต
เพื่อนนั้นบาดเจ็บสาหัสลุกขึ้นมาครับจะไปหาคนช่วย
ไปเจออะไรบางอย่างไปก้มดูไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่ก่อนแล้วสภาพคือแห้งแล้วอะครับ
ก็คือแหกโค้งมาทางเดียวกันเลยค่ะ
คือคงจะมาลักษณะเดียวกันแล้วก็ไม่เสียชีวิตจนมันไม่มีใครรู้อะฮะ
สองคนนี้ไปประสบเหตุถึงได้รู้ว่ามีคนมาตายก่อนอยู่แล้ว
โอ้โหเนี่ยฮะตกอกตกใจกันใหญ่เลย
เหตุเกิดเมื่อประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพปลวกแดงที่มรยองรับแจ้งมา
มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งตรงทางโค้งถนนสาย
รอบอ่างเก็บน้ำดอกกรายหมู่เจ็ดตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดง

มีคนเจ็บคือนางสาวปียนุษย์เขียวสะครูอายุสามสิบสองปี
แล้วก็ นายณปภาบุญอาสาอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นสาวประเภทสองเป็นเพื่อนกันครับ
ต่อมาคนขี่ที่บาดเจ็บนั้นได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็สิ่งที่มันน่าตกใจก็คือว่ากลับไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่อ
แต่ว่าต่อมาเนี่ยมาทราบภายหลังว่าชื่อนายน้อยขันแข็งอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวปลวกแดงนี่แหละครับศพเนี่ยแห้งแล้วทรงกลิ่นเหม็นเชียวนะ
ห่างจากศพของนายน้อยประมาณ สองถึงสาม เมตรไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟไอสีขาวดำ
ทะเบียนหนึ่งกไก่รอเรือห้าแปดเจ็ดหกชนบุรีล้มตะแคงอยู่ติดกับต้นโพเล็กๆต้นหนึ่งนะครับ
ทีนี้ นายนับประพาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อช่วงค่ำเนี่ยนะฮะเพื่อนเนี่ยคือปิยนุชเนี่ยได้ชวนกันไปเที่ยวงาน
ไปเปิดตลาดใหม่มีงานอยู่นะฮะที่ซอยสามตะบนแม่น้ำคูที่ปลวกแดง
สุดท้ายเหมือนจะมองไม่เห็นครับรถก็เลยแห่โค้งตกไปในป่าที่รกมากแล้วก็ลาดชันตกลงไปข้างใน
ทำให้เพื่อนเนี่ยคือปียนุษย์เนี่ยบาดเจ็บสาหัสและสลบไปแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนตัวเองเนี่ยยังพอมีสติอยู่ครับ
ลุกขึ้นมาแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนถนนนะฮะเรียกให้ชาวบ้านช่วย ขณะที่เดินไปได้ประมาณห้าเมตร
ไปเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มอยู่ พอเดินไปอีก สองสาม เมตรอ้าวไปเจอศพคนตายอยู่แล้วครับ
รีบออกมาไปเจอชาวบ้านขี่รถผ่านมาพอดีร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายโทรแจ้งตำรวจและกู้ภัยมาช่วยอีกทีหนึ่งครับ

หลังจากกู้ภัยมาก็เลยมีการประสานไปที่ครอบครัวของผู้ตายก็คือนายน้อยเนี่ยก็ไปเจอนางสุรีพรแซ่โง่อายุ สี่สิบแปด ปีทราบข่าวว่าสามีเนี่ย เสียชีวิตเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นข่าวที่เธอนั้นตามหาสามีอยู่สามีหายไปเป็นเดือนแล้วหาไม่เจอสุดท้ายเดินทางมาที่โรงพยาบาลปลวกแดงครับพร้อมกับหลานสาว พอไปเห็นศพเท่านั้นแหละครับโอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจยืนยันว่าเนี่ยแหละ เป็นสามี
ตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบแปดมกราคม ไปแจ้งความคนหายไว้แล้วเขาหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ตอนแรกคิดว่าสามีนั้นอาจจะไปหางานทำที่อื่นแล้วหายไปไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตเพราะตามหาเป็นเดือนครับสุดท้ายมาตายแล้วไม่มีคนเห็นนะครับ อืม